นี่คือคำถามข้อแรกของจูเนียค่ะ

เด็กรุ่นใหม่เดี๋ยวนี้ไม่รู้ทานน้ำพริกกันบ้างหรือเปล่า

อยากจะบอกว่าผมก็เพิ่งเคยครั้งแรก

น้ำพริกอบแห้งอะนี่เป็นน้ำพริกกะปิอบแห้ง

ผมน้ำพริกปลาร้านะฮะแจ่วบองครับผม
ทรงเครื่องอบแห้ง ยี่สิบ กรัมเช่นกัน ค่ะ

ผสมน้ำอุ่นแล้วก็คนคนคนทานได้เลย
เข้าไปรักษากลวยไตข้างในกันก่อนเลยฮะ
เอาล่ะนี่คือคำถามข้อที่หนึ่งของจูเนียค่ะ

น้ำพริกอบแห้งทั้งสามชนิดนี้ชนิดไหนราคาถูกที่สุด
ตอนนี้จูเนียเหมือนแบบลูกไก่ในกำมือ

จะใครก็ จะบ้าเหรอจะใครก็ปิน จะรอด

คิดว่าน้ำจิ้มแจ่วอบแห้งจากแม่การยี่สิบกรัม

งั้นพี่เป๊กจะเฉลยที่น้องจูเนียไม่ได้เลือกนะคะ
นั่นคือน้ำพริกกระปิอบแห้งยี่สิบกรัมค่ะ
ราคาอยู่ที่คุณผ้ากุ้ง

สินค้าตัวแรกที่เราจะเปิดที่น้องไม่ได้เลือก
คุณคิดว่าน้ำพริกกะปิอบแห้งอย่างนี้

ตีไปสักประมาณ แปดสิบแล้วกันแปดสิบ เท่าไหร่ คิดว่าแปดสิบ
ตั้งต้นกันที่ราคา ยี่สิบห้าบาท

คุณคะคุณปีนไปแปดสิบเลยอะ

และนี่คือน้ำจิ้มแจ่วอบแห้งยี่สิบกรัมที่จูเนียเลือก

กว่าถูกกว่าถูกกว่าถูกกว่า
โอ้ย
เอาละ จิ้มแจ่วยี่สิบปลาร้าเหรอ?

ต้องแพงกว่า ยี่สิบ บาทค่ะจูเนียถึงจะได้อยู่ต่อค่ะ
และน้ำพริกปลาร้าแจ่วบองที่จูเนียไม่ได้เลือก
ราคาต้องแพงกว่ายี่สิบบาท
และราคาอยู่ที่ แพงกว่าแพงกว่า
ห้า แพงสุดเลยอะ ตอบถูกค่ะน้ำจิ้มแจ่วอบแห้ง
เป็นสินค้าที่ราคาถูกที่สุ ด ข้อต่อไปค่ะจำนวนเงินเพิ่มขึ้นค่ะเป็น สุดยอด

ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด

เฮ้ย ลูกละคอมขับรถเร็วอะ ค่ะ ใช่ ก็คือเป็นน้ำตาลลูกละคอมอะไร ทำไมนะ ไอซิ่ง
ขับขายให้แบงค์ขับ อ๋อโอเคโอเค

ผมอยู่บ้านใกล้ๆกัน นะฮะ นี่คือน้ำตาลไอซิ่งนะฮะ
ก็คือไตรพีเรียนนะฮะสี่ร้อยกรัม นะฮะคุณจูเนียร์ครับราคาถูกมากครับ อ๋อ ค่ะ อันนี้น้ำเชื่อมกลิ่นเมเปิ้ล สองร้อยเจ็ดสิบกรัม นี่ สุด

ของผมเป็นน้ำตาลก้อนครับผมขนาดห้าร้อยกรัมครับผม
มาเป็นเกล็ดเลยนะฮะอันนี้ ครับผมก็ใช่ฮะมาเป็นเกล็ดเลยนะ อันนี้ถูกสุด
อันนี้ถูกกว่า อันนี้ถูกกว่าครับ อันนี้ถูก น้ำตาลไอซิ่งครับ
ดูจากน้องจูเนียร์แล้วเนี่ยน่าจะเป็นสายหวานเหมือนกันนะคะเพราะว่าทรงไม่หนีนะเบิร์ดเลยนะคะ
คำถามข้อนี้น่าจะสบายค่ะเพราะว่านี่คือคำถามข้อที่สองของจูเนียค่ะ
ราคาถูกที่สุดกันนะ
ทั้งสามท่านเข้าไปเติมความหวานข้างในเลยค่ะ เอาล่ะ ครับผม
ปริมาณและวิธีการผลิตที่ว่าอยู่ที่ตรงนั้นแพ็กเกจก็สำคัญ
อันนี้มันมาในถุงหยิบดูได้นะครับ หยิบดูได้
ผมกำลังคิดว่าน่าจะเป็น ไอ
ว่าน้ำตาลไอซิ่ง ยืนยันครับถูก ยืนยัน เอาล่ะงั้นพี่เป๊กจะเฉลยที่อันที่คุณไม่ได้เลือก

ยี่สิบเจ็ดบาท เฮ้ยยี่สิบเจ็ดเองเหรอ?
เฮ้ยมันถูกอะ ยี่สิบเจ็ดเองอะ
นี่คือน้ำเชื่อมกลิ่นเมเปิ้ลสองร้อยเจ็ดสิบกรัมที่จูเนียร์ไม่ได้เลือกราคาอยู่ที่
แพงไป แพงไป แพงไป แพงครับ ห้าสิบแปด นี่แหละ และน้ำตา
ไอซิ่งตาอิมพีเรียลสี่ร้อยกรัมที่จูเนียร์เลือกต้องถูกกว่า
และราคาอยู่ที่ ถูกกว่าถูกกว่า
เก่งมากน้ำตาลไอซิ่งเป็นสินค้าที่ราคาถูกที่
สุดยอด อุ้ยยี่สิบสามบาท

ครับ
ต่อไปค่ะจำนวนเงินมีมูลค่าเพิ่มขึ้นค่ะ

ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด
และของที่จะมาให้เลือกมาค่ะ

น้ำผักผลไม้ยูนีฟค่ะจูเนียร์

นี่คือยูนีฟน้ำผักผลไม้รวม
ผสมผักใบเขียว สองร้อย มิลลิลิตร แพ็คสาม
อันที่สองนี้ค่ะเป็นยูนิฟน้ำผักผลไม้รวมรสเบอร์รี่

อันที่สามนี้ค่ะเป็นยูนีฟนิวทรีมิก
น้ำผักผลไม้รวมผสมแครอทม่วง

นี่คือคำถามข้อที่สามของจูเนียค่ะ
คำถามข้อนี้มีมูลค่า แปดพัน บาท
น้ำผักผลไม้จากยูนิฟทั้งสามชนิดนี้
ชนิดไหนราคาถูกที่สุดกันนะ
อะไรคะ

ตายแล้วแหมนี่น่าจะทิ่มตาสักนิดหนึ่งฮะ

อันนี้ก็มีแครอทม่วงครับ อ่า อันนี้เหมือนกัน

นั้นตอบเลยครับเป็นเบอร์หนึ่งครับ
งั้นพี่เป๊กจะเฉลยที่ อันแรกที่จูเนียร์เลือก

ที่จูเนียไม่ได้เลือกราคาอยู่ที่

แข็งปะ สี่สิบแปด สบายแล้ว สบายครับ มา

อันนี้ต้องแพงกว่า สามสิบสาม บาท

ทำให้ผ่านข้อ

ตอนนี้จูเนียสะสมไปแล้วค่ะ แปดพัน บาท

จำนวนเงินเพิ่มขึ้นค่ะเป็น หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทค่ะ

ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด
และของที่จะมาให้เลือกอยู่ทางด้านนู้นค่ะ
บอล

เฮ้ยปลาเค็มไม่เอานี่ยังเหม็นอยู่เลยไม่เอา
นายหิวใช่ป่ะ เอางี้ เออขอข้าวกินหน่อย

เขามีตลาดนัดเหรอ มันมีทุ่งหญ้าอยู่ค่อยๆเล็ม
อ๋องั้นเดี๋ยวกูมากูไปกินหญ้าก่อน

กูนี่ซุปตาตลกชื่อดังนุ้ย
ซุปตาตลกชื่อดัง เออ

ไม่ใช่ดูเป็นถั่วแระไม่มีหนวด

เดี๋ยวเบ้าหน้าน้องจะไม่เข้าที่นะครับ
ตอนนี้ขอไปพักสักครู่ช่วงหน้ามีความหา
โจทย์คำถามข้อที่สี่ของคุณจูเนียรออยู่